ช่วงนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคลับจะเริ่มต้นขึ้น
ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันค่ะก็ได้คัดเลือกให้ธนบุญเกษารัตน์นะคะเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยในการถ่ายคลิปโปรโมทการแข่งขันค่ะ
ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคลับนะคะก็เปิดเผยคลิปโปรโมทการแข่งขัน
ซึ่งในคลิปนะคะก็จะนำนักเตะตัวแทนของแต่ละประเทศมาสวมเสื้อของทีมชาติตัวเอง พร้อมกับเปิดเสียงในภาษาที่แตกต่างกัน
ในทัวร์นาเมนต์นี้เลย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ยังมีบุคลากรในวงการลูกหนังไทยค่ะที่ไปทำหน้าที่ในส่วนอื่นของการแข่งขัน
หัวหน้าฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกที่รับหน้าที่ประสานงานทั่วไป
ทีมชาติไทยก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่องแบบปิดกับทีมชาติโอมานค่ะ
ที่สนามอาบูดาบีคริกเก็ตสเตเดียมเวลาสองทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะคะ
ก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคลับในรอบแรกโดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ค่ะ
เกมแรกก็จะเจอกับอินเดียวันที่ หก มกราคมนะคะ ต่อด้วยเจอกับบาเรนวันที่ สิบ มกราคม
และปิดท้ายเจอกับเจ้าภาพ ยู เอ อี สิบสี่ มกราคมค่ะ
ไปต่อกันที่ข่าวช็อกแฟนๆฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะหลังจากมีกระแสข่าวลือค่ะว่าเดียโก้หลุยส์ซันโตดาวยิงชาวบราซิเลียนของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะย้ายไปร่วมทีมยะโฮดารุนตาซิมทีมแชมป์ลีกมาเลเซียนะคะที่ได้โควต้าฟุตบอล
แชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้ โดยนักเตะคนนี้ค่ะไม่ได้ร่วมงานเขาดาวประจำปีของสโมสรที่จัดขึ้นนะคะ แล้วก็มีรายงานด้วยค่ะว่าการย้ายทีมครั้งนี้มีมูลค่าสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านบาท แล้วก็มีการ